ส่วนประเด็นเรื่องของภัยแรงนะคะตอนนี้ก็ถือว่าแรงหนักมากค่ะ
ที่บุรีรำชาวบ้านบอกว่าต้องใช้เบี้ยคนชราเนี่ย
เอามาซื้อน้ำดื่มกิน แบบนั้นเลย โอ้โห
ส่วนที่กาลสินค่ะตอนนี้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เพื่อผลิตน้ำปลาปลาให้ประชาชนได้อุปโภคบริโภคกันแล้ว
นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน

ลงพื้นที่สำรวจการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยมโน
เพื่อจะผลิตน้ำปลาปลาให้กับประชาชนได้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแรงนะคะ
เพราะว่าอ่างเก็บน้ำตอนนี้เริ่มแห้งขอดใกล้เข้าขั้นวิกฤตแล้วค่ะ
โดยปัจจุบันพบว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติ
แล้วก็แหล่งน้ำสาธารณะหลายพื้นที่เริ่มจะประสบปัญหา
บางแห่งใกล้แห้งขอดเพราะสภาพอากาศที่ร้อน
ปริมาณน้ำก็ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ
ดูสภาพสิเหมือนฝนตกแล้วน้ำท่วมขังมากกว่าอ่างเก็บน้ำซะอีก
นายไกรสอนยังบอกด้วยนะคะว่าจากการสำรวจและประเมินสถานที่ในพื้นที่เนี่ย
พบว่ามีน้ำเหลืออยู่เก้าแสนลูกบาทเมตร
เพียงพอกับการผลิตน้ำปลาปลาให้กับประชาชนแปดร้อยครัวเรือนค่ะ
ส่วนการจ่ายน้ำเพื่อการเกษตรตอนนี้งดอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ยืนยันว่าปริมาณน้ำเพียงพอในการผลิตน้ำประปาในช่วงฤดูแล้งไปจนถึงหน้าฝนแน่นอนค่ะ

สถานการณ์ภัยแรงที่บุรีรำยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
แหล่งน้ำสาธารณะหลายแห่งแห้งขอดค่ะ
มีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านไม่มีน้ำดิบผลิตน้ำปลาปลาเลยนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ในขณะนี้ไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคกันแล้ว
ต้องซื้อน้ำดื่มเอาอย่างเดียวเลยค่ะ
นางแดงเลิศล้ำวัยหกสิบเก้าปีชาวบ้านอำเภอสตึกบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยต้องซื้อน้ำดื่มแล้วก็น้ำใช้จากรถบรรทุกที่มาขายตามหมู่บ้าน
เดือดร้อนหนักมากเพราะว่าเงินที่เอาไปใช้ซื้อน้ำเนี่ย
คือเงินจากเบี้ยคนชราและเบี้ยเงินประชารัฐ
เงินพวกนี้จริงแล้วต้องเก็บเอาไว้ซื้ออย่างอื่น
ไว้ประทังชีวิตอย่างอื่นแต่กลายเป็นต้องมาเสียเงินซื้อน้ำเดือนละหลายร้อยบาท
ไม่มีเหลือไว้ใช้สอยส่วนตัวเลย
อยากให้หน่วยงานราชการช่วยเอาบรรทุกน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านหน่อย
เพราะถ้ายังต้องซื้อน้ำดื่มทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้
คงจะรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวแน่เพราะครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีฐานะอะไรเลย
พ่อค้าขายน้ำเองก็บอกนะคะว่าปีนี้ภัยแรงรุนแรงที่สุดเลย
ส่งน้ำแทบจะไม่ทันความต้องการของชาวบ้าน
เข้าขายน้ำเนี่ยหนึ่งร้อยลิตรคิดห้าสิบบาท
เฉลี่ยจะมีรายได้วันละ สามพันห้าร้อย บาทต่อคัน
หรือ เจ็ดพัน บาทต่อวันเพราะว่าเขามีรถสองคันนะคะ
ส่วนในพื้นที่นครราชศรีมาค่ะที่ตำบลพงาดในอำเภอขามสแกแสง
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำรถมาเป่าล้างบ่อน้ำบาดาลให้กับประชาชน
จะได้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอ
เพราะว่าที่นี่ก็ประสบกับปัญหาภัยแรงเหมือนกันค่ะ
ชาวบ้านเห็นแบบนี้นะโอ้โหดีใจเลย
พื้นที่อำเภอขามสแกแสงตอนนี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งทั้งอำเภอเลยนะคะ
ทั้งอำเภอนี้เนี่ยมีเจ็ดตำบลเจ็ดสิบสองหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคกันอยู่
เพราะว่าน้ำผิวดินเนี่ยมันเริ่มแห้งขอดไปเยอะมากแล้วค่ะ